จังหวัดพัทลุงค่ะเป็นคดีที่น้าเขยมีการควงลูก
ปมเหตุเรื่องนี้ทั้งคู่มีเรื่องบาดหมางทะเลาะวิวาท
ระหองระแหงกันมานานค่ะก่อนที่จะมีการปิดชีพกันทีนี้ล่าสุดหลัง
ก่อเหตุตัวนักเขยหนีไปกบดานแถวบ้าน
แต่ท้ายที่สุดก็โดนรวบตัวเอาไว้ได้
เจ้าตัวรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงก่อนคุมตัวไปทำแผน
ด้วยสีหน้าคล่าตาที่ไม่สะทกสถาน
เรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นเจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้จากรายงานค่ะ
นี่คือสภาพศพรัตนชัยพุนเพิ่มวัยสามสิบสองปี
โดนยิงด้วยปืนลูกซองกระสุนพุ่งเจาะหน้าอก
ไหล่และคอรวมแปดแผล
นอนตายกลางห้องครัวคาบ้านในตำบลชุมพลอำเภอศรีนครินทร์
จังหวัดพัทธลุงเมื่อค่ำวันที่ยี่สิบห้ามีนาคม
ตำรวจสพศรีนครินลงพื้นที่สอบพยาน
พูดคุยกับนางสมใจเรืองพุทธวัยห้าสิบสี่ปีคนเป็นแม่
บอกก่อนเกิดเหตุลูกชายเดินหิ้วถุงไข่มดแดงจากบ้านแม่

ถูกคนร้ายซุ่มดักยิงจากมุมมืดเสียงปืนดังสนั่น
พอไปดูก็พบร่างไร้วิญญาณของลูกชาย

ตำรวจมุ่งปมขัดแย้งกับคนในครอบครัวแต่แรก

ก่อนหน้านี้ผู้ตายมีปัญหากับนายสมนึกทุ่มแก้ววัยห้าสิบปี
ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าเขยมีที่พักอยู่ใกล้กัน
ทีมสืบจึงเข้าล็อกตัวโดยพลัน
สมนึกจนมุมคาโรงยางร้างแถวนั้นพร้อมปืนลูกซองสั้น
ห่วงแรกทำปากแข็งไม่รู้ไม่ชี้แต่พอโดนไล่บี้จึงยอมเปิดปากสารภาพ
ด้วยสีหน้าไม่สะทกสถานว่าเป็นคนทำ
ปมเหตุมาจากความแค้นส่วนตัวจึงซุ่มยิงสองนัด อยากอยากจะขอโทษแม่ของคนตายไหมหรือว่าคนตาย เอออ๋อไม่ก็โทษไม่ก็โทษ ทำไมทำไม อะคะทำไมไม่ ขอโทษนะคะ มาไอ้แกนไปเลย เราเองก็เคยเป็นญาติกันแบบนี้ มันเป็นเพราะอะไรจริงๆอะพี่สาเหตุจริง อ่า เรื่องมันมานานๆกันแล้ว ๆมันเป็นเพราะปมที่เขา ด่าทอหรือว่าอะไรยังไงพอปะ อ่าส่วนมากปานนั้นด่าโต้
ตำรวจคุมตัวทำแผนท่ามกลางญาติมารอดูโฉมหน้า
พี่ชายคนตายบอกไม่แปลกใจว่าน้านึกจะเป็นคนฆ่า
เพราะทั้งคู่มีเรื่องระหองระแหงกันบ่อย
ศพของรัตนชัยตั้งบำเพ็ญกุศลท่ามกลางความโศกเศร้า
แม่เผยทั้งน้ำตาว่าลูกแม่เป็นคนพูดจาโผงผาง
ส่วนน้าเขยชอบกินเหล้าเมาอารวาสถึงขั้นยิงปืนขู่มาแล้ว
และยังมีประเด็นวัวของนายสมนึกถูกวางยาตาย
อาจทำให้เขาคิดว่าเป็นฝีมือของลูกชาย
จึงหยิบยื่นความตายให้
คนร้ายโดนข้อหาฆ่าคนตายสรุปสำนวนส่งฟ้องฝากขัง
คดีนี้เพื่อนบ้านต่างรุมประนามสาบแช่ง
ให้ตายตกไปตามกัน
กระทำความผิดย่อมหนีไม่พ้นโทษทัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน